วันนี้หลายคนตื่นเช้าเลยนะคะ ตั้งใจจะไปทำบุญกันตอนเช้าในในวันวาฆบูชา หรือว่าตอนเย็นนี่ก็หลายคนก็จะไปเวียนเทียนกัน
ใช่ครับ ทีนี้มันเกิดธุรกิจใหม่เขาบอกว่าเป็นการทำบุญมิติใหม่คุณภาคภูมิ
เห็นนั่งมาวันสองวันแล้ว ก็ปกติตื่นบ้าง ตื่นบ้าง คุณเป็นคนตื่นเช้าไหมคะ ตื่นบ้าง
เหมาะกับคุณเลยล่ะธุรกิจนี้คือเขาบอกว่าอะสำหรับใครที่
ตื่นเช้าไม่ไหวจริงจริงธุรกิจรัดตัวเวลางานมันไม่ได้อยากทำบุญอะ
ใจมันมีแต่หลายอย่างมันมีข้อจำกัดรับจ้างทำบุญไหมคะอืม
เขาบอกว่ามีจัดให้เป็นแพ็คเกจเลยนะคะเพียงคุณลูกค้าโอนเงินมา
แจ้งชื่อนามสกุลเราพร้อมจะตื่นไปทำบุญให้คุณได้ทันที
ทำบุญตักบาทใส่บาทเนี่ยเหรอ ถูกต้องรับจ้างนี่ค่ะ
รับจ้างตื่นมาส่งบุญให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ที่เคารพ
บรรพบรุษเจ้ากรรมนายเวรรับทุกอย่างนี่คือ เฟซบุ๊ก บุญบางใบสังขพันธ์นะคะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกหลายคนน่าจะเห็นมาสองสามวันแล้วล่ะ
อืมเขาบอกว่ามีทีมงานพร้อมทำทุกอย่างขอแค่ลูกค้าโอนเงินมา
บางคนไม่ชอบตื่นเช้าบางคนอยู่ต่างประเทศธุรกิจรัดตัวต่างนานา
เกจมีแบบนี้ค่ะ สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน หรือทุกวันพระเลือกได้
โอนไปเลย โอนไปเลยใช่ไหม อะไรนะคะ โอนไปเลยนี่ราคาชุดละเก้าสิบเก้าบาท
ของที่ได้ก็จะเป็นข้าวสวยกับข้าวขนมแล้วก็น้ำเปล่านี่ค่ะ
แล้วจากนั้นยังไงแบบนี้ ถูกต้องค่ะ จากนั้นโอนไปแล้วเราก็นอนหลับต่อ
ง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัสแล้วคุณก็จะได้บุญ มันจะได้บุญเหรอ
นี่ไงหลายคนก็เลยเข้ามาตั้งคำถามว่าแต่เดี๋ยวก่อนแล้วบุญอะ
ใครได้คนโอนหรือคนตักคนนอนหรือคนตื่นยังไงกันแน่
ถ้าได้มันได้เต็มเต็มไหม ได้ครึ่งเดียวหรือเปล่า คืออันเนี้ย
ดิฉันก็ไม่สามารถตอบได้เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริง
แล้วใครจะให้คำตอบได้ดีที่สุดเราก็เลยส่งผู้สื่อข่าวไปถาม
เหมือนคุณภาคภูมินี่แหละว่าใครมันจะได้นี่ในสคริปต์เขียนมาว่านักข่าวสุดหล่อ
ดิฉันยังไม่เห็นหน้าเลยไม่ได้อ่าน เขาไม่ได้ใส่แมสเลยอาจจะมองไม่ชัด
ตามหากันอยู่นี่ว่านักข่าวหายไปไหนติติตกลมวันนั้นไปหานกอีโก้งมา
หากันทั่วอินสตาแกรมเลยอะลองไปฟังกันดูหน่อยสิคะว่าพระมหาไพรวัลย์ท่านว่ายังไงบ้างว่าตกลงเนี่ย
ใครจะได้บุญได้มากน้อยเท่าไหร่คนละครึ่งหรือได้เต็มๆพระมหาไพรวัลย์ก็บอกนะคะว่ากรณีนี้เนี่ยนะ
ถือว่าคนที่โอนเงินไปให้คนรับจ้างใส่บาทผลบุญก็จะไปตกที่คนโอนเงินนั่นแหละ
การทำบุญไม่เกี่ยวกับรูปแบบแต่อยู่ที่เจตนาที่สำคัญคือความบริสุทธิ์จิตของคนที่ทำบุญทั้งก่อนและหลัง
เพราะการฝากให้คนอื่นทำบุญมันมีมาตั้งนานแล้วอ๋อมีนะฮะมีนานแล้วค่ะ
มีมาตั้งแต่สมัยพุทธการที่หนุ่มสาวไม่มีเวลาใส่บาทก็ซื้อข้าวของมาให้พ่อแม่ใส่บาทให้แทน
คนที่ฝากใส่ก็จะได้บุญด้วยและคนที่ใส่ให้ก็จะได้บุญด้วยเหมือนกัน
แต่นั่นมันเราซื้อของมาแล้วเราก็พ่อพรุ่งนี้ตื่นเช้าใส่บาทให้หน่อยนะ

ก็มองว่าคนที่รับจ้างใส่ให้ก็จะไม่ได้บุญ
คือเหมือนกับว่าอย่างที่อาจารย์พระท่านบอกไงว่า
มันสิ่งสำคัญมันอยู่ที่เจตนา
และความบริสุทธิ์ของจิตทั้งก่อนและหลังทำบุญ
แต่ถ้าเรารับจ้างทำบุญด้วยการเจตนาคือรับเงิน
สมมุตินะคิดค่าแรงอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ได้
ก็อยากฝากเตือนนะคะว่าการทำบุญนี่นะไม่ได้อยู่ที่ปัจจัยมากหรือน้อยหรอก
อยู่ที่ความพร้อมกับใจที่บริสุทธิ์มากกว่า
ฟังเสียงพระมหาภัยวันนะคะ
ตามหลักศาสนาคือทานนั้นเป็นของใครคนนั้นก็เป็นเจ้าของทาน
บุญก็สำเร็จกับคนนั้นเช่นอาหารนั้นเนี่ยมันมันเป็นของคนที่เขาซื้อ
เช่นคนที่โอนเงินสมมุติเนี่ยเจ้าของร้านสังขพันธ์รับจ้างใช่ไหม
มีลูกค้าโอนเงินจองค่าอาหารว่าอาหารนี้ที่จะใส่บาทพระ
เช้านี้เนี่ยของฉันนะ โยมก็โอนเงินเสร็จซื้อเสร็จ มันก็สำเร็จตรงนั้น
คนที่เป็นเจ้าของเงินที่โอนเงินไปก็เป็นเจ้าของทาน
ทานเอาไปถวายพระ บุญเกิดก็เกิดกับเจ้าของทาน
คนที่รับจ้างรับจ้างนั้นถ้าคิดค่าค่าแรงคิดค่าของ
บุญก็ไม่ก็ไม่ได้สำเร็จแก่เจ้าของที่เป็นเจ้าของร้าน
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะที่เพจไทยรัฐนิวโชว์ที่ไลน์ที่หน้าจอ
คือผมว่ามันอาจจะต้องดูเรื่องของความพร้อมของเราเป็นหลักเหมือนที่หลวงพ่อท่านบอกใช่ไหม
มันได้รูปแบบการทำบุญอย่างเช่นอ่าเราจะอ่าสร้างพระอ่า
หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำบุญผ้าป่าทำบุญอะไรที่แบบ
อะไรแบบนี้ ส่งไปโอนเงินไปให้กับเพื่อนกับญาติพี่น้องทำบุญ
อันเนี้ยอันนี้ผมว่าได้ใช่ไหมแต่ถึงขั้นแบบโอ้โห
ไปใส่บาทไม่ไหว โอนเงินไปให้ซื้อของใส่บาทให้หน่อยเถอะ
อันนี้ก็แต่ก็แล้วแต่นะแล้วแล้วแต่เพราะว่าหลายคนก็มอง
คือหลายคนมีมุมมองแตกต่างกันไปหลายคนก็บอกว่า
มันก็อยู่ที่ใจเนาะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ใจเรานั่นแหละว่า
อยากจะทำหรือไม่อยากทำพร้อมไม่พร้อม